เข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายบริเวณถนนสายแม่สอดค้างพิบาล
หน้าโรงเรียนราชวิทยาเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณข้างถนนพบนายหม่องปุ๊ไม่มีนามสกุล
อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวพม่าถูกชาวบ้านควบคุมตัวไว้
ใกล้กันนั้นพบศพเด็กชายทราบชื่อก็คือเด็กชายเนซานอายุหกขวบ
มีบาดแผลถูกเชื่อดบริเวณลำคอหลอดลมเกือบขาด
เลือดแห้งเต็มตัวเลยนะครับเพราะว่าเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้ว
อกจากนี้ยังพบมีดปลอกผลไม้ยาวประมาณสิบนิ้ว
มีเลือดแห้งติดเต็มใบมีด
จากนั้นพอรุ่งเช้านะครับพอส่างเมาแล้วก็ตื่นขึ้นมา
ได้อุ้มลูกชายเพื่อจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ขณะที่อุ้มอยู่นั้นนะครับถูกชาวบ้านสงสัย
ว่าทำไมเด็กมีเลือดเต็มตัวเลย
ชาวบ้านก็เรียกตำรวจให้มาจับกลุ่มนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตรวจสอบที่บ้าน
ไม่มีเลขที่ห่างจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เป็นบ้านพักของนายหม่องปุ๊ภายในบ้านพบกองเลือดไหลทั่วบริเวณ

สันนิษฐานว่าจุดเกิดเหตุน่าจะเป็นข้างมุ้ง
เพราะว่าพบกองเลือดมากที่สุด
ส่วนสาเหตุนั้นนายหม่องปุ๊ก็สารภาพนะครับว่า

เพื่อนมานั่งดื่มสุราที่บ้านแล้วเกิดทะเลาะวิวาดกัน
ก็โมโหเพื่อนอยู่แต่เพื่อนกลับออกไปซะก่อน
แต่ความโมโหมันยังค้างอยู่ไงคุณนะครับ
ใช้มีดที่วางอยู่ข้างหันไปลงกับลูก
ก็คือไปเชื่อดคอลูกที่กำลังหลับ

แต่ตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้สตินะเพราะเมา

รุ่งเช้านะครับตื่นมาเห็นลูกสภาพเลือดเต็มตัวเลย

แต่สุดท้ายชาวบ้านสังเกตว่าเด็กน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มนายหม่องปุ๊นะครับ

หม่องปุ๊น่าจะเมาแล้วก็เพี้ยน

แต่พอส่างเมาคิดได้ก็รีบอุ้มลูกไปโรงพยาบาลแม่สอด
มาถูกจับกลุ่มดังกล่าวนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุสลดจริงนะ ใช่ฤทธิ์ของสุราแท้เลยนะคะ